คุณผู้ชมฮะเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงกันไป
แต่เลี้ยงบางสิ่งบางอย่างบอกเลยนะสร้างรายได้เป็นอย่างดี
นี้สมัยนี้ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงมดกันแล้วครับ
นี่ จริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มดอย่างนี้เหรอ
นี่เป็นอาชีพครับอาชีพคนเลี้ยงมดเชื่อไหม
หลายคนฟังแล้วงง เฮ้ย งงสิ นั่นน่ะสิ
แล้วมันสร้างรายได้ยังไงเขาบอกว่าสร้างรายได้หลักแสนได้เลยนะ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาพิสูจน์มาแล้ว
คนนี้ชื่อว่านายการอายุยี่สิบเก้าปีเป็นนุ่มวิศวะฮะ
หันมาเอาดีด้านการเลี้ยงมดเป็นอาชีพหลักเลย
ที่เขาจัดจำหน่ายมดและอุปกรณ์การเลี้ยงมดเจ้าแรกในประเทศไทยนี่
เออใช่ เก๋ดี
เขาบอกว่าเขาจัดจำหน่ายมดและอุปกรณ์การเลี้ยงมดเจ้าแรกในประเทศไทย
โดยอาชีพนี้ใช้เวลาไม่นานสามารถเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
เพราะมีคนหลายคนที่ชื่นชอบในการเลี้ยงมดต่างมาอุดหนุนคุณการอย่าง ต่อเนื่อง

ยังไงยังไงคือเขาบอกว่าจากผู้ติดตามแค่ไม่กี่สิบตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยหลักแสนแล้วนะ
ในเวลาอันรวดเร็วเป็นอาชีพที่น่าสนใจ
แล้วที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ไปขุดเอารังมดธรรมชาติมา
เพราะมันเป็นการทำลายระบบนิเวศตามธรรมชาติ

แต่ว่าเขาเนี่ยใช้การนำนางพญาที่กำลังบินย้ายรังมาเลี้ยง
แล้วรอให้ลูกหลานเนี่ยมันออกมาแทนไง

ใครที่สนใจอยากจะซื้อมดของคุณกันมาเลี้ยงติดต่อได้นะ
เห็นบอกว่าราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยเท่านั้นเอง
แต่เพื่อความชัวร์ของราคาผมว่าติดต่อไปคุยเองเลยในเพจนะครับ
เลี้ยงจริงแล้วเลี้ยงแบบผมว่าเป็นการเลี้ยงเหมือนอารมณ์เป็นสัตว์เลี้ยงเลยอะ
ไม่ใช่เลี้ยงเอาไว้กินไข่มดแดงหรืออะไรยังไง

เลี้ยงแบบเป็นเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่งอะแล้วเลี้ยงอยู่ในตู้แบบเนี้ย
น่าสนใจคือผมว่า มันน่าจะมีจริงแหละกับการเลี้ยงมดอะนะ
แต่อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมอาจจะไม่ได้เป็นที่พูดถึงมากนัก
เพราะคนส่วนใหญ่เขาเลี้ยงอะไรสุนัขแมวกระตรงกระต่ายนู่นนี่นั่น
แต่การเลี้ยงมด แบบนี้เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างนี้ ไม่คุ้นหูเลย เออจริงๆค่ะมันแปลกเนาะ มีแต่คนเขา ใช่
จัดมันออกอะ ตอนแรกดิฉันคิดว่าการเลี้ยงมดแบบนี้คือเลี้ยงเอาไว้เพื่อแบบไปไป

ไม่ใช่เลยคนละแบบคนละแบบเลย เลี้ยงแบบเล่นเล่น อันนี้เลี้ยงเป็นแบบ

อันนี้ก็น่าสนใจถ้าเลี้ยงแล้วศึกษาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน

แต่สำคัญคือเราต้องเลี้ยงเขาเราต้องเข้าใจเขา
ต้องรักเขาดูแลเขาเป็นหนึ่งชีวิตเหมือนกัน